ถ้าเกิดว่าเราซื้อลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลไปแล้ว
นอกจากว่าเราจะได้มาลุ้นรางวัลแล้ว
เงินของคุณผู้ชมก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อีกด้วย
เพราะว่าทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
เขาก็มีการจัดกิจกรรมดีอย่างต่อเนื่อง
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมตรวจรางวัลแล้วมันไม่ถูก

เพราะว่าหลายต่อหลายที่เขานำสลากินแบ่งรัฐบาล

ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วย

นี่นะคะคือความร่วมแรงร่วมใจกันของกลุ่มจิตอาสาพุทธะค่ะ
ได้มีการจัดกิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากลอตเตอรี่นะคะ

โดยได้มีการรวมตัวกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ด้วยเห็นว่ามีหลายวัดนะคะที่ยังต้องการความช่วยเหลือ
ในเรื่องของดอกไม้จันทร์ที่ต้องใช้ในพิธีศพ
สำหรับครอบครัวที่ยากไร้และศพที่ไร้ญาตินั่นเอง
นายอัฐกรเฉยทิมประธานกลุ่มจิตอาสาพุทธะค่ะ
เปิดเผยว่ากลุ่มจิตอาสาพุทธะ
เกิดจากประชาชนที่เคยรวมกลุ่มกันประดิษฐ์ดอกไม้
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หลายคนสอบถามเข้ามาว่ามีกิจกรรมให้ช่วยกันทำหรือไม่
จึงเป็นที่มาของการรวมกลุ่มจิตอาสาพุทธะ
ด้วยการขอรับบริจาคลอตเตอรี่เก่าที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนส่งมาให้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์
มอบให้กับวัดต่างนำไปใช้ในการประกอบพิธีศพ
ให้กับครอบครัวผู้ยากไร้และศพไร้ญาตินั่นเองค่ะ
ดอกไม้จันทร์ก็เป็นเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุหนึ่งเป็น
เป็นดอกไม้หนึ่งที่ใช้ในการประกอบชาปนกิจศพ
แล้วก็ต้นต้นทุนค่าใช้จ่ายในการประกอบงานศพนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับ
ก็ประโยชน์จากการที่เรานำสิ่งของที่ไม่มีค่าแล้วมาทำให้เกิดประโยชน์
เราก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการในการในเรื่องของการประกอบชาปนกิจศพด้วย
ส่วนจิตอาสาที่มาร่วมทำดอกไม้จันทร์นะคะ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุขที่ได้ใช้เวลาว่างในการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ได้มีการช่วยเหลือครอบครัวของผู้ยากไร้จากทั่วประเทศเลยนะคะ
ซึ่งหากไม่ได้ติดธุระสำคัญก็จะมาร่วมกิจกรรมในทุกครั้งค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเรารู้สึกว่าเรา ได้รับเกียรตินะ
ที่ให้มาร่วมกิจกรรมดี

เราเราใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์กับสังคม
แล้วก็เป็นการที่ว่าเรา มานำสิ่งที่มันจะทิ้งแล้ว
เอามาให้เป็นประโยชน์

แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า
เรายังมีความรู้สึกชุ่มชื่นแล้วเราก็ได้บุญด้วยนะคะ
มีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจ
แล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ

จะใช้ลอตเตอรี่เก่าประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ค่ะ

เพราะว่ามันจะไม่ต้องมีการตัดส่วนไหนของลอตเตอรี่

ว่าเป็นดอกไม้จันทร์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา

แต่ว่ามีความสวยงามเพราะว่ามันจะเห็นสี
และลวดลายต่างของลอตเตอรี่ด้วย

ก็จะได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
และศูนย์การค้าโบเบทาเวอร์รังสิตค่ะ

จะถูกส่งไปยังวัดต่าง
ที่มีการขอความอนุเคราะห์เข้ามาที่กลุ่ม
เพื่อใช้ในพิธีศพครอบครัวผู้ยากร้าย
แล้วก็ศพไร้ญาติต่อไปนั่นเองค่ะ

จะไปร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์แบบนี้
ก็สามารถติดต่อไปทางกลุ่มจิตอาสาพุทธ

แต่อันนี้เราสามารถนำลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัล

ต่อบุคคลอื่นที่เขายังเห็นความสำคัญอยู่
แทนที่จะทำให้มันเป็นขยะสิ้นเปลืองเปล่า

มาทำเป็นดอกไม้จันทร์แล้วได้บุญ
จริงแล้วลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมายหลากหลาย

เหมือนได้บ้านหลังใหม่ขึ้นมาเลย
บางคนเนี่ยนำเอาลอตเตอรี่ไปแลกกับของกิน
ซึ่งมันมีบางร้านนะคะที่เป็นร้านอาหารร้านกับข้าว

หรือว่าทำเป็นประดิษฐ์สิ่งของ

คือสร้างอาชีพได้สร้างรายได้ได้
อย่าคิดว่าลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล

เพราะว่าทุกใบเนี่ยมีค่าแล้วก็มีเรื่องราวด้วยนะ
ในแต่ละใบเขาจะมีเอกลักษณ์มีเรื่องราวต่าง
เล่าถึงประวัติความเป็นมาของคนไทยเราด้วย
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราสนับสนุนส่งเสริมการซื้อลอตเตอรี่

เพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขามีกิจกรรมดีตลอดเลย
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส
ช่วยเหลือผู้พิการการศึกษาสาธารณสุข
นี่คือครอบคลุมทุกด้านเลย